ก็ไม่ตุก

ข้าวอบธัญพืชและไก่ตา ซี พี Balance
กอล์ฟไมค์ตุ๊กสัปดาห์นี้มาสนุกกันต่อกับสองพี่น้อง

ตำนานของเมืองไทยโอโน

คบกันผิวเผิน ก็ทำทำไปอย่างนั้นแหละ

เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เตี้ยไอ้เตี้ย เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าสมัยก่อนเนี่ย
สาวๆก็ต้องชอบพวกพี่มาก
ซึ่งพวกพี่เป็นคนดีไม่ได้เจ้าชู้

แต่ในอดีตพี่ชอบให้ช่อดอกไม้นางเอกเนี่ยฮะ
ไม่ได้ให้เฉพาะในเมืองไทยนะครับ ครับครับ

เฮ้ยยังไง ผมได้ข่าว

แอร์ไทยที่บินสายการบินเกาหลีเนี่ย
เขาก็มาบอกว่าคุณโอไม่ไหวแล้ว
แต่ว่าพี่โน่ก็เคยไปรังแกพี่โอไหมฮะ

เคยเนี่ย ข้อมูลเขามีเขาบอกว่าไปเจอผู้หญิง
ไปเจอผู้หญิงแล้วแบบสุดท้ายพี่โน่เอาเบอร์ไปเองอะ
มี แหมอ๋อแหมอ๋อ อ๋อ นี่ ไปเที่ยว ไปเที่ยวด้วยกัน ตอนแรกไปถึงปุ๊บเนี่ย อ๋อมาเลย ครับ
ยังไม่ได้อะไรเลยเพิ่งไปถึงเพิ่งเพิ่งเดินเข้าประตูไปเลยปั๊บไปกับ เมืองไทยใช่ไหม
เมืองอันนี้เมืองไทยเมืองไทย เราก็เดินเข้าประตูไปถึงปุ๊บ
น่ารักจังเลยอะ เออเออเออว่าเออว่าหันไปอีกทีอ้าวหายไปแล้ว
ไปไหนอะ อยู่กับน้องคนนั้นแล้วอะ

คือผมกับโอเนี่ยโอกาสที่สเปคจะตรงกันลำบาก คือส่วนใหญ่เขาจะ ครับ
พี่โน่คนนี้สวยเออเออเขารู้ว่าน้องชอบก็ปล่อยเขาจีบ ไป ฮะ

แต่คนนี้เป็นครั้งเดียวที่ใช้อำนาจบาดใหญ่ของความเป็นพี่
แล้วก็พูดมาว่าโอคนนี้กูขอ
ใช้ความเป็นพี่คนนี้กูขอ
แล้วมาก็เข้าไปตีสนิทกับเขารู้จักขอเบอร์ โทรกัน ก็ใช่

ยาวเลยคบกันยาวเลย

พาไปนอนท่องหนังสือในกองถ่ายด้วย

น้องคนนั้นน่ะอ่านหนังสืออยู่ในกองถ่าย

คือไอ้เรื่องราวอย่างเงี้ยมีกันเรื่อยๆแหละว่างั้นเถอะ

ครับ ขอบคุณที่

เอาไหมเอาบ้างไหมเอาบ้างไหม

ผมกับกรรชัยได้อาจารย์ดีมา
ก็ต้องลองปล่อยวิชาไปบ้าง เออ

สองคนนี้ ที่เล่ามาก็ผูกพันซะเหลือเกินแล้ว

จริงแล้วคือเป็นห่วงเป็นใยกันตลอดเวลา
คือเป็นน้องอะครับเขาก็เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นอะไรหลายๆอย่าง
มันก็ทั้งคู่แหละครับต่างคนก็ต่างเป็นห่วงกันแหละ
เขาก็เป็นเป็นพี่ชายเรียกว่าถ้าจะให้เรียกก็คือเป็นพี่ชายแท้ๆ

เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าหากว่าเจอผู้หญิงที่ถูกใจก็จะยกให้พี่โน่เหมือนเดิม
ก็ยกให้พี่โน่เขาก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมเป็นเบาหวานอะ
เกี่ยวไหม อ๋อสุภพ

พูดถึงการใช้ร่างกายหน่อยดีกว่า
เนี่ยอย่างพี่ โอ พี่โอนี่ สมัยก็ยังหนุ่มอยู่แหละเอาเป็นว่าวัยวัยรุ่น
คือหล่อมากเป็นที่หมายตาของสาวๆมาก
แต่ว่าทุกวันเนี้ยดูเหมือนแบบไม่สบายอะใช้ร่างกายเยอะเหรอพี่
ก็ใช้ไปเยอะครับ ถ้าพูดจริงๆก็ สมัยเมื่อสัก สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย
เอางี้ดีกว่ามัน ไม่มีอะไรที่ ไม่เคยทำอะ

มีอย่างเดียวที่ยังไม่เคยทำ คือเป็นนางเอก ครับ
นอกนั้นเป็นมาหมดแล้วทำอะไรก็ทำมาแล้ว
ทุกจังหวัดประเทศก็ไปเกือบทุกประเทศ
รถเรือมีครบ รถ เรือบิน รถเรือเครื่องบิน
ทุกอย่าง ตอนนี้ ไม่เหลือเลย นี่เป็นที่มาไงเมื่อก่อนชอบเล่นเรือมาก ปัจจุบันไม่เหลืออะไรแล้ว หาย ครับ ชิป ชิปแปลว่าเรือชิปแปล
ว่าเรือเรือของเขาหายไปหมดแล้ว ครับผม เออเออเอางี้วันนี้
ตุ๊กลองเป็นอังสุมารินหน่อยไหม อ่า ฉันเหรอ เขาอยาก รู้ว่า โอ โน่จะกลับมารวมกันอีกไหมอะ มีมีโอกาสไหม หายกันไป ไหน เออมีไหมไม่ตุก ก็ไม่ตุก